ท่านผู้ชมครับที่นครปฐมนะครับเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบแรงงานต่างด้าวไปหลบซ่อนตัวอยู่ในวัดแห่งหนึ่งสิบคนด้วยกันนะครับ
มีนายจ้างจากพื้นที่กรุงเทพเนี่ยมารับตัวกลับไปแล้วนะครับตอนนี้กำลังติดต่อให้รับตัวกลับไปนะครับ
ไปเจอตอนสิบเอ็ดโมงเช้าวันนี้นะครับที่วัดดอนตูมอำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมนะครับ
หลังจากชาวบ้านแจ้งว่ามีแรงงานชาวกัมพูชานะฮะมาหลบซ่อนตัวอยู่ที่นี่นะครับอยู่หลังกุฏินะครับ
พบว่าเป็นผู้ชายห้าคนผู้หญิงสองคนแล้วก็เด็กสามคนเนี่ยตัวเล็กนิดเดียวนะ
ทางแรงงานจังหวัดนครปฐมเนี่ยบอกว่าตอนนี้ก็มีการคุมเข้มแล้วก็ตรวจสอบสถานประกอบการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ
เพื่อที่จะดูว่าเออจะมีแรงงานหรือว่ามีใครที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของจังหวัดสมุทรสาครไหมนะครับ
ซึ่งปรากฏว่าจากการตรวจสอบแรงงานสิบคนที่หลบมาอยู่ตรงนี้ไม่มีหลักฐานเรื่องหนังสือเดินทางนะครับไม่มีการตรวจคัดกรองโรคด้วย
เขาบอกว่าเขาเดินทางมาจากกรุงเทพมาหางานก่อสร้างทำที่นครปฐมแต่นายจ้างเนี่ยเอามาปล่อยทิ้งไว้ที่วัด
ก็เลยกลัวความผิดเรื่องมีแรงงานผิดกฎหมายมาทำงานนี่ฮะตอนนี้ก็เลยประสานไปยัง
นายจ้างที่พวกนี้เขาบอกแล้วว่าคุณก็ต้องมารับตัวเขากลับไป นะแล้วก็ต้องไปขึ้นทะเบียนให้ถูกต้อง ใช่ค่ะ
ส่วนการขึ้นทะเบียนไม่ถูกต้องจะต้องมีเรื่องของการเสียค่าปกค่าปรับผิดกฎหมายอะไรยังไงเนี่ย
อันนี้มันเป็นเรื่องหนึ่งแต่เรื่องโควิดสิบเก้าเนี่ยนี่คือเรื่องใหญ่ที่คุณจะทำแบบนี้ไม่ได้